นักข่าวก็คงไปสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เอามาเขียนลงโดยที่นักข่าวเองเขาก็เขียนไปตามที่เขาตำรวจให้การหรืออะไรต่างๆนะครับ
เท่าที่ผมได้รับรายงานมาเนี่ยรายงานชี้แจงมาเบื้องต้นเนี่ยไปกันคนละทีม ไม่ได้มีเจตนาเจตนาที่จะไปนั่งไม่ได้ไปคุยกันเรื่องคดีอะไรต่างๆ
ประเด็นที่คุณ รังสรรค์เขา โดนเด้งเนี่ย ก็ต้องบอกว่าด้วยความเห็นใจนะครับ จะบอกว่าไม่รู้จักกันนี่ไม่ได้ นะครับเพราะรู้จักกันจริงๆ
คุณรังสรรค์กับผมเนี่ยไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว มาก่อน รู้จักกัน ได้คุยกันเลยเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบ ธันวาคม
บอกทุกคนบอกตำรวจที่เขาดูแลผมเนี่ย นะครับมารับตัวผมแล้วก็ มารับตัวผมจากคันนายาวไปที่ นครศรีธรรมราชเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานนี่เดี๋ยวผมจะเลี้ยงข้าวนะ ก็ได้นัด ว่าจะเลี้ยงข้าว แต่อย่าถือว่าเป็นการติดสินบนหรืออะไรเลยนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ และผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้กำกับรังสรรค์ก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วผมก็ได้โทรไป บอกพี่วันชัยแล้วผู้กำกับผู้การวันชัยนะครับ ผมโทรไปเชิญพี่วันชัยด้วยตัวผมเองด้วยซ้ำไป ให้ ผู้กำกับรังสรรค์เนี่ยเขามากินข้าว เรียกว่าเป็นตัวแทนก็ว่าได้

ฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร
เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ
อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน